หนุ่มหล่อสูงยาวเข่าดีดีกรีพระเอกของดิฉันกันบ้างดีกว่าสำหรับ
หนุ่มพลนวัฒน์นี่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
ฮอตขึ้นหิ้งนะคะมีงานละครป้อนเข้ามาอยู่ตลอดเลย

ความฝันก็คือการเป็นนักวิ่งคุณผู้ชมค่ะนี่
สุดขอเจียดคิวถ่ายละครบินไปร่วมวิ่งมาราทอนที่ญี่ปุ่นจ้า
กับงานโตเกียวมาราทอนคืองานนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเมเจอร์
งานวิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคือนักวิ่งเนี่ยเขาจะรู้กันดีเลย
โดยหนุ่มพลเขาบอกว่าโอ้โหพี่ตื่นเต้นมาก
เพราะเป็นการวิ่งมาราทอนครั้งแรกในชีวิตคนไปร่วมวิ่งเนี่ยมากถึงสามหมื่นแปดพันคนค่ะ
หนุ่มพลเนี่ยเขาวิ่งได้สี่สิบสองกิโลแบบไม่มีน็อกของเราห้าร้อยเมตรนี่หอบแล้วนะ
สี่สิบสองกิโลคุณผู้ชมสุดยอดเลยนะคะโดยหลังจากนี้ค่ะเขาก็มีแพลนที่จะไปร่วมวิ่งมาราทอนทั่วโลกด้วย
งานนี้หนุ่มพลเขาไม่ได้มาเล่นนะจ๊ะจริงจังมากเวอร์มากขนาดไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ดีครับเป็นเป็นเป็นมาราธอนแรกของพลด้วยแต่แต่คือผมที่ไปโตเกียวมาราธอนเนี่ยเหมือนได้ข่าวว่าพี่พี่เต๋าสมชายก็ไปด้วยแต่ก็ไม่ได้เจอนะแต่คนเยอะมากจริงๆโอกาสที่จะเจอคือน้อยมากคือผมวิ่งสิบโลวิ่งยี่สิบเอ็ดโลมาก่อนอะไรเงี้ยอันนี้คือรายการแรกที่ผมวิ่งสี่สิบสองโลก็จบมาได้แบบไม่เจ็บก็
ปีแล้วครับผม ค่ะอนาคตจะมีแบบ plan ไปวิ่งไหมคะแบบทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ก็คงมีแหละครับก็คงอีกอีกห้า major เนาะอะไรมันเป็นความสุขเหมือนกันนะที่เราได้แบบเห็นบรรยากาศของเมืองนอกแล้วก็ได้วิ่งได้ออกกำลังกายในสิ่งที่เรารักด้วย นี่หล่อสูงยาวเข่าดีนี่คือเคล็ดลับของเขานะหุ่นดีๆแบบนี้เนี่ยเขาออกกำลังกายเขาวิ่งหนักมากแล้ววิ่งมาราธอนไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เออมันต้องฟิตนะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันไม่ได้วิ่งอย่างเดียวไงมัน